หลังจากคุณแม่พนิดานะครับที่ไปกับทนายความ
ไปเอาศพคุณแตงโมมาอยู่ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์แล้วนะที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์
แม่ปรากฏว่าตอนแรกมีข่าวมีข่าวว่าจะเลื่อนออกไปหลายคนใจไม่ดีฮะ
เป็นการเปิดเผยมาจากทนายเดชากิติวิทยานันต์นะครับ
หัวหน้าทีมทนายความส่วนตัวของคุณแม่พนิดาระบุบอกว่า
ขั้นตอนการผ่าชนะสูตรแตงโมรอบสองเนี่ยนะ
คาดว่าจะประชุมกันในวันนี้ไม่ใช่สิวันศุกร์สิวันศุกร์ที่สิบแปดมีนาคม
อันนี้คือเล่าย้อนเรื่องเดิมก่อนนะถึงถึงปัญหากว่าจะได้ข้อสรุปเนี่ย
คือการผ่าชนะสูตรเนี่ยอาจจะมีวันอังคารที่ยี่สิบสองมีนาคมโน่น
ยืนยันว่าพนักงานสอบสวนเต็มใจให้ผ่าซ้ำไม่มีการขัดขวางแต่อย่างใด
ก็หวังว่าจะมีพยานหลักฐานเพิ่มที่จะเอาคนผิดมาลงโทษให้ได้ครับ คณะกรรมการของนิติวิทยาศาสตร์จะประชุมกันในวันศุกร์นะ นะครับแล้วจะผ่าในวันอังคารหน้า นะครับอันนี้ผมถามตำรวจแล้ว นะครับ มีรายงานข่าวว่า
ตำรวจเป็นไงนะพยายามไม่อยากให้มีการผ่าศพอันนี้เป็นความเท็จผมได้คุยกับพนักงานสอบสวน
คุยกับผู้ ผู้บังคับการสืบสวนภาค
ไม่มีเป็นเรื่องความเท็จบิดเบือนใส่ร้ายเจ้าที่อย่างเดียว
ผมไม่ชอบใจว่าคนเหล่านี้หวังผลอะไรในคดีนี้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

แต่ว่าทนายเดชาบอกไม่สนใจแล้วแล้วขู่ด้วยนะ
ขู่แล้วบอกก่อนว่าเห็นใจนะตำรวจเนี่ย
ไอ้ที่หากันมาเนี่ยสร้างนิทานกันมา
จากนั้นตำรวจเดี๋ยวจะเรียกคนโพสต์ไปรับทราบข้อเก่าหาแล้วนะ

ยืนยันจะทำคดีให้ถึงที่สุดนำตัวคนผิดมาลงโทษให้ได้
ไม่สนใจหรอกทัวร์จะมาลงหรือไม่กลัวหรอกเกลียนคีย์บอร์ด
ขณะที่ว่าที่ร้อยตรีธนกิจจิตอารีรัตน์นะครับเลขานุการรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงยุติธรรมเปิดเผยบอกว่าคุณแม่พนิดาเนี่ย
และทนายความเนี่ยยื่นร้องนะฮะให้มีการผ่าชนสูตรศพ
หลังจากสงสัยร่องรอยบาดแผล สิบเอ็ด จุดครับ คือบริเวณไหนบ้างอะ
หน้าผากคอแล้วก็ข้อพับหลังหัวเข่าข้างขวาที่มันเป็นรู
แล้วก็มีทรายมีปอดมีโครนในปอดนะครับรอยช้ำด้านหลัง
ช้ำที่หน้าเบ้าตาขวารอยแดงที่หน้าอกฟันหลุด
แล้วก็รอยบาดแผลขนาดใหญ่ที่ขาขวาครับ กระทรวงยุติธรรม
จะเชิญบุคคลภายนอกที่เป็นหน่วยงานของทางการแพทย์สามหน่วยงานครับ
ร่วมเป็นคณะกรรมการก็คือโรงพยาบาลรามาธิบดีโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติรวมถึงจะเชิญคุณหมอนิติเวช
จากโรงพยาบาลตำรวจที่เป็นคนผ่าชนะสูตรรอบแรกเนี่ยให้มาร่วมในการผ่าชนะสูตรครั้งนี้ด้วย
โดยจะผ่าที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์จังหวัดปฐุมธานีครับ
จากนั้นจะเชิญคณะกรรมการ สิบห้า คน มีประหลัดกระทรวงยุติธรรม
ท่านเป็นประธานกรรมการเมื่อมีมติในที่ประชุมแล้ว
กระทรวงจะส่งผลกลับไปให้พนักงานสอบสวนที่รับผิดชอบคดีนี้อีกครั้ง
ส่วนคุณหญิงหมอพรทิพย์ไม่ต้องห่วงเชิญแน่เชิญมาเป็นผู้ร่วมสังเกตการณ์ครับ
เราจะทำในส่วนที่อำนาจหน้าที่เอื้ออำนวย อย่างเช่นวันนี้เนี่ย เกี่ยวกับเรื่องสาเหตุการตาย มีการแจ้งข้อหาผู้กระทำความผิดเรื่องของการกระทำโดยประมาท ดังนั้นศพของน้องแตงโมก็จะได้รับการคุ้มครองตามสิทธิของกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ ก็คือได้รับเงินเยียวยา
เข้าบอร์ดพิจารณาเพื่อจะได้เยียวยาเรื่องเรื่องเงินของของการเสียชีวิต นี่ประเด็นที่หนึ่ง
ส่วนที่สองก็คือเรื่องของสำนักงานนิติวิสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
เราก็เป็นเรื่องของการผ่าพิสูจน์ศพ
หรือตรวจพิสูจน์เรื่องเกี่ยวกับของการเสียชีวิตนะครับ
เรื่องส่วนที่สองเนี่ยก็เข้ามาแล้วนะครับ
ประเด็นต่อมาคือเรื่องของการที่จะสอบถามเรื่องคดีความ
เรายังไม่ได้มีหน้าที่นะครับ
ที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการสืบสวนสอบสวน
นี่แหละฮะคือที่เราเล่าย้อนก่อนเนี่ย
จะให้คุณ ผู้ชมเห็น กระบวนการนะครับไม่มี
ว่าตอนแรกเนี่ยมันยุ่งเหยิงนะฮะมีความขัดข้อง นะครับ อืม

ใช่ ไอ้ประเด็นที่พี่เบิร์ตเล่ามาเนี่ยนะคะคุณหญิงหมอพรทิพย์เนี่ย
ตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการเตะถวงหรือเปล่า

คุณผู้ชมจำชื่อนี้ไว้นะคะ
คณะกรรมการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์

เนี่ยการตั้งคณะกรรมการชุดนี้ขึ้นมาเนี่ย

จะต้องเอาเรื่องเข้าที่ประชุมของบอร์ดชุดนี้
แล้วถ้าเกิดว่าบอร์ดมีมติบอกว่า

นั่นแปลว่าทุกอย่างนี่คือจบเลยถูกไหมคะ

ว่าคณะกรรมการชุดนี้เกิดมาจากไหน

มีกรณีคดีของคุณแตงโมเหรอ?

คณะกรรมการชุดนี้คลอดมาตั้งแต่ปี สองพันห้า
แล้วครั้งนั้นคุณหญิงหมอพรทิพย์ก็ค้านมาตลอด

การผ่าของโรงพยาบาลตำรวจไม่เป็นธรรม

สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม

ไม่ต้องมีการตั้งคณะกรรมการชุดนี้

แล้วคุณหญิงหมอก็ค้านมาตลอด

พรบสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคือย้อนกลับไปปีห้าแปดย้อนนิดเดียวสั้นๆไอ้พรบฉบับ
คือมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ทันสมัยมากขึ้นเนี่ยนะคะ ตอนนั้นคุณหญิงหมอก็ค้านเพราะว่ารัฐมนตรียุติธรรมในสมัยนั้นบอกว่า ครับ

ครั้นเมื่อจะคลอดกฎหมายฉบับหนึ่งเวลาเข้าสนช.

เข้าสนชก็จะมีวาระหนึ่งวาระสองวาระสาม
วาระที่สองจะมีประธานคณะกรรมธิการ

ซึ่งประธานคณะกรรมธิการชุดนั้นเป็นตำรวจ
จู่บอกว่าถ้าเกิดว่าจะมีการร้องขอให้ผ่าชนะสูตรรอบใหม่เนี่ย
จะต้องผ่านคณะกรรมการ สิบห้า คนชุดนี้

แล้วหลังจากนั้นมันก็เป็นแบบนั้นมาตลอด
แล้วคุณหญิงหมอท่านก็ค้านมาตลอด

การตั้งคณะกรรมการชุดนี้เป็นการเตะถ่วง

ทำให้กระบวนการมันช้าลง

มีการโหวตค้านไม่ให้ผ่า

ส่วนจะเกี่ยวข้องว่า

ท่านก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่า

ถ้าเกิดว่าไปคลี่ดูคณะกรรมการสิบห้าคนเนี่ย

กับผู้บัญชาการตำรวจพิสูจน์หลักฐาน

เมื่อวานนี้ใช่ไหมพี่เบิร์ตที่พี่เบิร์ตบอก
ที่ประชุมคณะกรรมการชุดนี้

ทีนี้คุณหญิงหมอเมื่อวานก่อนที่จะมี

นี่ค่ะคุณผู้ชมท่านถามแรงเหมือนกันนะคะ
กลัวอะไรกับผู้หญิงคนเดียว

แต่ปล่อยผ่านไม่ได้เพราะอะไร
เพราะคนตายอาจจะไม่ได้รับความยุติธรรม

ที่ทนายรณรงค์แก้วเพชรมาตั้งข้อสังเกตว่าการ

แล้วจะปล่อยให้ครอบครัวของคุณตังโมต้องรับ

ค่ะแต่ว่ายืนยันแล้วใช่ไหมคะว่าผ่ารอบสองเนี่ย
จะมีคุณหมอจากบุคคลภายนอกรามา
จุฬาแล้วก็ธรรมศาสตร์มาร่วมด้วย

ใช่ค่ะเนี่ยโค้ดคำพูดให้ดูแบบนี้นะคะ

ท่านให้สัมภาษณ์ก่อนที่มติของบอร์ดจะออกมา
เป็นการเตะถ่วงไม่อยากให้ผ่านหรือไม่

ซึ่งหากท้ายที่สุดกรรมการโหวตค้านไม่ให้พา
นะคะส่วนที่เกี่ยวข้องต้องตอบคำถามสังคมให้ได้

นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะ
นี่ประโยคนี้ไฮไลท์สำคัญเมื่อวานนี้นะคะ
ทวิตเตอร์แชร์กันเยอะกลัวอะไรกับผู้หญิงคนเดียว

ท่านพูดแบบนี้นะคะทีนี้ก็มีคนไปให้กำลังใจท่านเยอะแหละค่ะ

เต้ค่ะเมื่อวานนี้ก็มีการโพสต์ให้กำลังใจด้วยนี่
ถ้าไม่ได้ทำอะไรผิด
ส่วนตัวผมให้กำลังใจคุณหญิงหมอพรทิพย์ครับ

กลัวอะไรกับผู้หญิงคนเดียวนะคะคุณผู้ชมล่าสุดค่ะมีหนังสือออกมาจากกองบัญชา
การตำรวจภูธรภาคหนึ่งออกมาชี้แจงคุณหญิงหมอพรทิพย์เลยนะคะ นี่นี่ออกเป็นเอกสารแบบนี้เลยสำหรับการผ่าชนะสูตรศพคุณแตงโมรอบสอง
คือสรุปหลักใหญ่ใจความได้ประโยคเดียวไม่ได้เตะถ่วงคดี

ชี้แจงออกมาเป็นขั้นตอนการทำงานข้อนะคะตั้งแต่การชนะสูตรในรอบแรก
ไปจนถึงการส่งมาชนะสูตรรอบสองที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ตามคำร้องขอของคุณแม่ของคุณแตงโม
คือทางกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งยืนยันว่าตำรวจไม่ได้แทรกแซงการทำงานของหน่วยงานอื่น
และดำเนินการไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
ซึ่งหลังจากที่มีเสียงสะท้อนกลับมาทางกระทรวงยุติธรรมและสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ก็ได้มีการเรียกประชุมคณะกรรมการ
และมีการขยับวันผ่าพิสูจนศพแตงโมให้เร็วขึ้น
ที่พี่เบิร์ตรายงานไปจริงเนี่ยจะเลื่อนไปเป็นวันที่
อย่างเร็วจันทร์อย่างช้าอังคาร
หรือว่ากำหนดวันไม่ได้ เพราะมันต้องอยู่ที่ที่ประชุมที่ประชุมเมื่อกี้สิบห้าคนเมื่อกี้ไง อ่า นั่นแหละค่ะใช่
ท้ายที่สุดแล้วก็คือสรุปกำหนดการเดิมก็คือบ่ายสองวันนี้นะคะ
นี่คือเอกสารที่ชี้แจงตอบกลับกับคุณหญิงหมอพรทิพย์
จากกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งย้ำอีกรอบหนึ่ง
คุณหญิงหมอครับพวกผมไม่ได้เตะถ่วงคดีครับ นะคะ
แม่ก็น่าสงสัยนะว่าเอาแล้วตอนแรกมันมีปัญหาอะไร
ทำไมถึงจะให้เลื่อนไปโดยไม่มีกำหนดหรือว่าเลื่อนไปเป็นสัปดาห์หน้านะ
ซึ่งอย่างที่พี่ปุ้ยอธิบายไปเรื่องของบอร์ดสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เนี่ย
มติเป็นเอกฉันแล้ว วันนี้บ่ายสองยังไงก็ผ่ารอบสองแน่นอน ครับ
เรื่องนี้เปิดเผยโดยว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัฐ

ซึ่งเปิดเผยผลการประชุม บอร์ดของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ครับ ญาติมีความประสงค์อยากให้คุณหญิงหมอเนี่ยเข้ามาช่วย
ที่ประชุมเ ห็นชอบผ่า วันนี้ สิบสี่ นาฬิกาหรือ ก็คือบ่าย สอง ช่วยดูด้วย แต่ผมก็กราบเรียนคุณหญิงหมอพรทิพย์ไปแล้วว่า
ที่สถาบัน นิติวิทยาศาสตร์โรง พยาบาล ธรรมศาสตร์ เฉลิมพระเกียรติ ศูนย์รังสิต ท่านไม่ได้เป็นผู้ผ่าอยู่แล้ว นะครับเพราะว่าท่านเป็น สมาชิกวุฒิสภา
หลังจากมติที่ชัดเจนออกมา ว่าทาง ผอ. นั้น กรรมาธิการก็มีหน้าที่ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ก็ทำหนังสือแจ้งแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมาจากสามโรงพยาบาลครับ
แล้วก็รวมถึงแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนัน

หน้าที่ของ สถาบัน นิติวิทยาศาสตร์แต่คุณหมโดยการผ่ารอบ สองถามว่า จะเน้น อะไรบ้าง
ก็คือเน้นสิบเอ็ดจุดที่พี่เบิร์ตบอกไป
บริเวณหน้าผากเบ้าตาโหนกแก้มหน้าอกที่มันมีรอยแดง
แล้วก็การผ่าชนสูตรบาดแผลที่ขาขวาด้านใน
ล่าสุดคุณหญิงหมอพรทิพย์เนี่ยยืนยันแล้วนะฮะว่ายังไง

ได้รับการประสานมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว
จากทั้งตัวทางกระทรวงยุติธรรมแล้วก็ทั้งตัวสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ก็คือเป็นผู้สังเกตการณ์ค่ะ ไม่ได้ร่วมเป็นกรรมการค่ะ
เป็นผู้สังเกตการณ์ใจจริงอะ อยากเห็นภาพถ่าย ของศพที่ผ่าครั้งที่หนึ่ง
ซึ่งเดิมทีทนายความได้แจ้งเอาไว้ว่าวันพุธ
ทนายความบอกว่าทางสถาบันนิติเวชบอกว่าวันพุธ แต่ว่าจู่ๆก็เลื่อนมันก็เลยมันก็ต้องมาดูจากจากครั้งนี้ค่ะ
คือพอดูรูปถ่ายแล้วมันสามารถบอกอะไรได้เยอะไหมครับ
อย่างน้อยมันก็เป็น อะไรที่มันสดใหม่กว่าศพที่ผ่านมาหลายวันแล้วก็เน่าอะค่ะ
อืมนั่นคือหมายความว่ายิ่งถ่วงนานยิ่งผ่าช้ากว่านี้มันก็จะส่งผลต่อการการผ่าพิสูจน์ในรอบต่อๆไปใช่ไหมครับ

ทีนี้มาดูท่าทีของรัฐมนตรียุติธรรมครับคุณสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ย
ก็พูดออกแนวกันท่าคุณหญิงพรทิพย์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ

ท่านบอกว่าสามารถจะเข้าร่วมสังเกตการณ์ได้ แต่ไม่ควรเข้าไปล้ำเส้นบทบาทหน้าที่ของกันและกัน
เพราะทุกหน่วยงานต่างก็ทำงานตรงไปตรงมากันอยู่แล้ว
โดยอยู่บนพื้นฐานตามกฎระเบียบของกระทรวงและอยู่ภายใต้กฎหมาย
ไม่สามารถทำตามใจคนใดคนหนึ่งได้อยู่แล้ว
ต้องทำให้สังคมสบายใจและทำให้เกิดความเป็นธรรมกับแตงโมและครอบครัวครับ
สังคมก็ตั้ง คำถามเยอะ สำหรับคุณ สมศักดิ์ไม่ ไม่ไม่ไม่ สามารถ
เพราะมันมีเวิร์ดดิ้งหนึ่งที่ท่านพูดออกมาบอกว่าคือจะไม่ทำอะไรที่จะไม่ทำอะไรที่ทำให้เกิดความขัดแย้ง
แต่ถามต่อว่าถ้าความขัดแย้งนั้นมันคือความถูกต้อง

ถ้ามัวแต่ห่วงว่ามันจะเกิดความขัดแย้งระหว่างหน่วยงานหรือเปล่า
แล้วความเป็นธรรมความถูกต้องหรือว่าข้อเท็จจริง
ที่จะมอบให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตล่ะ